สบายดีหรือเปล่าสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับอดีตนางร้ายที่บอกเลยว่าร้ายจริงอะไรจริงนะคะ
แทบจะออกบ้านไม่ได้เลยในยุคนั้นนะสำหรับพี่ตุ๊กตาอุบลวันนะคะ
เธอห่างหายจากวงการไปนานเลยนะคะเป็นเพราะอะไรไปติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้สบายดีหรือเปล่าของเราอยู่กับสาวขาลุยนะคะ
โอ้โห ยุค เก้าสิบ ไม่มีใครไม่รู้จักเธอนะคะ อยู่ข้างๆแล้วค่ะ สวัสดี
เรียกชื่อถูกส่งก็เป็นเพื่อนเก่ามาก
แบบนานมาก เก้าสิบ ต้องบอกเลยนะคะ

ตานี่หูละครเยอะมาก ย้อนกลับไปแจ้งเกิดจากหนังก่อนใช่ไหมคือ

แต่ก็ต้องบอกว่านางร้ายยุคนั้นมันน้อย
น้อยเพราะว่าเรื่องแรกเล่นเป็นนางเอกเรื่องที่สองเป็นนางเอก อ๋อ
พอหลังจากนั้นก็คือพลิกบทบาทตัวเองเลย มาเป็นมาเป็นตัวร้าย อ๋อ
ซึ่งสมัยนี้นางร้ายโชคดีมากเลยนะคะ เพราะไม่มีคนเกลียดมีแต่คนรักอ๋อ
แต่สมัยก่อนเดินตลาดไม่ได้ คือไม่กล้าไปสวนจตุจักร
ไม่กล้าไปอตกไม่กล้าไปเอ่อตลาดสะพานใหม่ดอนเมืองอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้ไป

อย่างที่บอกนะคะคุณตุ๊กตาวนวันเนี่ยเป็นดารายอดกระตันอยู่
ค่ะ ยุคนั้นนี่คือสู้ชีวิตเลี้ยงคุณแม่เลย

สมมติว่าดาราบางคนเขาดังแล้วเนี่ย เขาก็จะไม่บอกว่าอย่ามาสัมภาษณ์พื้นหลังเขา อ่า
ว่าเป็นยังไง ใช่ แต่เราไม่คือเราไม่เคยลืมกำพืชตัวเอง ทำอะไร บ้าง
เมื่อก่อนเป็นเด็กสลัมเมื่อก่อนเป็นเด็กก่อสร้าง เราจนยังไงเราจำได้เสมอ อ่า
ถึงแม้ทุกวันนี้เราจะมีกินมีใช้เราก็ยังไม่เคยจะอายที่บอกว่าเรามาจากไหน
เรามาจากสลัมเรามาจากอะไรเราภูมิใจที่ณวันหนึ่ง
เรามีพ่อแม่แค่ทำงานก่อสร้างแต่เราสามารถมีชีวิตมาได้ถึงวันนี้
หลายคนฝากมาถามค่ะว่าคุณหายไปไหนมา
ไม่ได้หายแต่ ว่าแค่ผันตัวเองเนี่ยมาทำงานเบื้องหลัง เออ
ผลิตรายการผลิตโฆษณา
จนวันหนึ่งเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราจะทำการตลาดให้กับสินค้ายังไง

คือเอาถามตรงๆ ไม่ใจอ่อนเล่นละครเลยเหรอคะต้องมี

มีติดต่อมาค่ะแต่ ว่าแจ็คคือตอนนี้พอตุ๊กทำตรงนี้ อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้ได้รับความสนใจ มันก็เลยทำให้เราแบบไม่สามารถปลีกตัวได้
เหมือนมาเจอแจ็คแวบนึงแล้วแจ็คให้ แต่ มาไทยรัฐเกือบทุกวันใช่ อันนี้ต้องรีบไป แล้วเออ

ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
หลายคนแบบเฮ้ยเป็นทอมปะวะอะไรอย่างเงี้ย
มีแฟนเป็นผู้ชายค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยเปิดเผยกับใคร
หมายความว่าเ ป็นคนที่แบบไม่ได้มีชีวิตที่แบบว่า ค่ะ

ไม่ส่วนมากจะลงเรื่องงานเรื่องเอ่อเรื่องการทำงาน
ดูงานธุรกิจว่ากันไป ใช่เรื่องอะไรอย่างเงี้ย

อะไรเงี้ยเออ แล้วเมื่อไหร่จะมีข่าวดีครับ
อยากใส่ซองไปงานแต่ง ใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยเพราะว่าไม่ต้องเป็นต้องรองานแต่ง ทำไมคะ
โอนเข้าบัญชีได้เลยเดี๋ยวนี้โอนทางมือถือได้ งง
ไม่ใช่ คือว่าไม่แต่งค่ะ พูดเลยไม่แต่งงาน แต่ว่า อันนี้พูดเลย แฟน
Happy เหรอคะ แฟนกับเราอะค่ะคุย
กันแล้วว่า อันนี้มุมมองของเราสองคนนะค
การจัดงานแต่งงานอะมันคือความสิ้นเปลืองในควา
รู้สึกเรา แล้วก็คือ ถ้า เออ

กัน แค่พ่อแม่มาสู่ขอกันทำพิธีกัน รับรู้พอแล้ว และก็ท้ายสุดนะคะบันเทิงไทยรัฐไทยรัฐทีวีของเราก็มีของที่ระลึก กระเป๋า โอ้ โหไม่ใช่เป็นกระเป๋าเธอ ที่ระลึก ไม่ได้ใช้งานเพื่อนฟรีนะคะ เมา ไปอ่านี่ค่ะมอบ อุ้ยมอบ เงิน ให้ใหญ่ขนาดนี้เลยเห รอ ออกน่ารัก มาก โอ้โอ้ยแต่แต่แต่น่ารัก มาก มาไป
ค่ะ และวันนี้ก็ต้องขอบคุณตุ๊กตาอุบลวรรณบุญรอดมากเลยนะคะ
เวลาที่ทุกคนท้อหรือมีปัญหาเนี่ย
ตุ๊กตาอยากให้ทุกคนมองคนที่ต่ำกว่าเรา

แล้วเราจะรู้สึกว่าชีวิตเรามีค่า
ต้องบอกว่าวันเวลาทำอะไรพี่ตุ๊กตาไม่ได้เลยจริงนะคะทั้งความสามารถทั้งเรื่องของหน้าตาขณะที่ตอนนี้เธออายุ๔๐กว่าแล้วผ่านเวลามาหลายปีแล้วแต่ว่าหน้าตายังเหมือนเดิมเลยนะคะ